แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ฮะโทรไปหาเหยื่อเหยื่อบอกชื่อมาว่าพีคแล้วเจอนามสกุลเข้าไป เฮ้ย
ประวิตรครับ ประวิตรประวิตร คุณประวิทย์นะคะ วิทย์สอเสือครับ ประประวิตรครับ ประวิทย์สอเสือเหรอ วิทย์สอเสือครับ วิทย์แบบวิทวิทอย่างเงี้ยครับ

วิสไม่ใช่วิทไม่ใช่วิทย์ตลอครับ วิทวออิสอวิทนะครับ
อ๋อโอเคค่ะนึกว่าประวิตรแบบนั้น อ๋อ

ปอปลารอเรือสระอะวอแหวนสระอิสอเสือเนาะ

ใช่ใช่ใช่นี่หว่า

อันนี้คุณลูกค้าเล่นหรือเปล่าคะ

แล้วนามสกุลแล้วนามสกุลอะไรคะ

แหวนงองู นามสกุลวอแหวนงองูนะคะ

วอแหวนสลีงองูครับวงสวิงครับ
คุณประวิทย์วงสวิงนะคะ
ใช่ครับ ประวิตรวงษ์สวิ

บอกให้พี่ประวิสเนี่ยถือสาย
แล้วแกล้งบอกว่าตำรวจไปตรวจสอบบัตรเครดิต
พบว่าเจ้าของคลิปนี้ค้างจ่ายบัตรหกหมื่น
ค้างมาสามเดือนแล้วหาเงินมาจ่ายเลยด่วนเลย
เจ้าของคลิปบอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมต้องไปขายยานอวกาศที่มีอยู่
เอามาใช้หนี้หรือไม่ก็ต้องเอายานอวกาศเนี่ย

ขายได้ไงยืมเข้ามาไอ้บ้า เออ
ของใครอะพี่ ไปเอาข่าวต่อไปอะ
แล้วแก๊งคอยังบอกอีกว่าเอ๊ะนี่พี่ประวิสมียานอวกาศด้วยเหรอคะ

เพราะว่าอยู่ในแก๊งกาเดียนกาแล็กซี่ครับ

โอ้หนักเลยไม่รู้คุยรู้เรื่องหรือเปล่านะ